มีประชาชนไปร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ว่ามีแรงงานต่างด้าวมาแย่งอาชีพคนไทย
โดยเฉพาะอาชีพค้าขายที่เป็นหนึ่งในอาชีพ

เจ้าหน้าที่ก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งมีข้อมูลจากแรงงานต่างด้าว
เขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่มาเรียกรับเงินเพื่อแลกกับสติ๊กเกอร์
และถ้าหากว่าแรงงานต่างด้าวคนไหนมีสติ๊กเกอร์นี้
ก็จะเป็นที่รู้กันของตำรวจว่าจะไม่เข้าไปจับกลุ่ม
เรามาดูเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
สติ๊กเกอร์โดเรมอนนี่คือจ่ายให้ใคร สอนอที่ไหน สอนอ
กลุ่มคนต่างด้าวได้ให้ข้อมูลว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บเงิน

แลกกับการให้สติกเกอร์เป็นสัญลักษณ์รูปแบบต่างๆ
โดยอ้างว่าจะต้องจ่ายเงินให้กับตำรวจในท้องที่ ห้าร้อย บาท
ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ห้าร้อย บาท
และตำรวจท่องเที่ยวอีก สามร้อย บาท
รวมเป็นเงิน หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อคนในแต่ละเดือน
เพื่อแลกกับการได้เข้ามาค้าขาย

จตุจักรมีกลุ่มคนต่างด้าวเข้ามา
แย่งอาชีพของคนไทยเป็นจำนวนมาก

หัวหน้ากองตรวจและคุ้มครองคนหางาน
กล่าวว่าอาชีพค้าขายนั้นถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพ

ซึ่งกระทรวงแรงงานมีการปราบปรามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง
พร้อมฝากถึงประชาชนหากพบเบาะแส
สามารถแจ้งได้ที่กระทรวงแรงงาน
เพื่อป้องกันสิทธิ์ของคนไทย

อาศัยเรื่องของการสอบถาม นะอย่า

ว่าคนในบริเวณ

บางครั้งแม่ค้าเนี่ย ก็ไม่ทราบว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนต่างด้าวครับ

ก็บอกทาง พ่อค้าแม่ค้าที่เมืองไทยนะครับก็

นะครับ ไม่ให้มาแย่งอาชีพของใครนะครับ
ครั้งนี้สามารถจับกลุ่มคนต่างด้าว
กระทำความผิดได้จำนวนสี่ราย
พร้อมแจ้งข้อหาเข้ามาทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต
และส่งตัวให้กับสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ขณะที่พันตำรวจเอกสุริยานาคแก้ว
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อ

มีการจ่ายเงินให้กับตำรวจในพื้นที่

จะดำเนินการทางวินัยอย่างเต็มที่
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน